มันมีอยู่มุมหนึ่งก็คือนอกจากเสียงสวหกสิบหกเสียงต้องหาให้ได้เนี่ย

คุณสุชาติหรือคุณธนกรที่เป็นแก่นำพักรวมไทยสร้างชาติ

ก็ผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายพักเขา
แล้วเขาไม่ได้เสียงทั้งหมดเลยเขาได้แค่มาเท่าไหร่นะสิบสี่ล้านเสียง

ชี้แจงเป็นขั้นตอนนะครับอธิบายหลักของระบบรัฐสภาให้มันชัดเจน

ได้รับจำนวนคะแนนเสียงแล้วก็จำนวนสสเยอะสุด
ทำให้เรามีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน

ในฐานะพรรคอันดับหนึ่งเรามีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะครับ
ก็คือว่าในเมื่อเราใช้สิทธิ์นั้นในการพยายามจัดตั้งรัฐบาล
ถ้าเราสามารถรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรก็คือเกิน สองร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะทำให้เรามีความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ย
ก็มีการพูดคุยกับรวมกันทั้งหมด หก พรรครวมพรรคก้าวไกลด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเป็นธรรมเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ
ความชอบธรรมที่เราบอกในการเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เป็นเพียง

ส่วนข้อที่สามเนี่ยจริงครับถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะ
ถ้าเราอยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ
ก็จบแล้วเราก็จะไม่ต้องไปขอ

เพราะถ้าไปเปิดสภาเลือกนายกก็โหวตกันเอง ห้าร้อย ใช่ ห้าร้อยคนอะ
แต่ตอนนี้โดยกฎหมายต้องยอมรับว่ามันต้องไปใช้เสียงสวด้วย
ใช่ซึ่งก็เป็นกฎหมายที่แคนดิเดตนายกของของคุณสุชาติเป็นคนร่างนะครับ
ทีนี้ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยบอกว่า
ถ้าเกิดว่าจะมีสสจากพรรคการเมืองที่ไม่ได้อยู่ในหกพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
พร้อมจะยืนยันหลักการว่าเสียงของประชาชนนั้นสำคัญกว่าเสียงของสว
แล้วจะมายกมือให้กับคุณพิธาและรัฐบาลชุดนี้
แม้ตัวเองไม่ได้อยู่ในพรรครัฐบาลเนี่ย
เราก็ต้องขอบคุณแล้วก็นับถือสปีริต
แน่นอนผมไม่เคยคาดหวังว่าสสพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีสปิริตลักษณะนี้อยู่แล้ว

ที่ก็มีการพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็บอกว่าจะเสนอเข้าที่ประชุม
ก็ยังไงก็ต้องรอดูการตัดสินใจของพักเหล่านั้น
เราก็เคารพกับการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพักเหล่านั้นพร้อมจะมาช่วยในกรณีนี้
ที่มันมีสวมีอำนาจในการเลือกนายก

ถ้าเขาพร้อมจะยินดียกมือให้กับเรา

เราก็จะต้องขอบคุณมากที่มาช่วยกันยืนยันยืนยันหลักการ

คุณตรีรัฐไทยสร้างไทยในฐานะเนี่ยพักร่วมด้วยกันเนี่ย

เนี่ยเขาบอกเอ๊ะก้าวไกลเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นเด็กงอแง

คือถ้าคุณได้เสียงไม่ครบคุณก็ไปหาเสียงเอาสิ
คุณจะมาบอกว่าให้พักนู้นพักนี้พักฝ่ายค้าน

ให้นายกเขาทำงานก่อนแล้วไปอภิปรายกันตอนหลังอย่างนี้
อย่างโมเดลคุณสุชาติที่บอกเนี่ยอันนี้อันนี้ใช่ไหม
คือ ตามที่คุณไอติมได้นำเรียนเลยคือว่า
พรรคอันดับหนึ่งมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ถูกต้องเขาก็บอกให้สิทธิ์ คุณก็จัดตั้งรัฐบาลไป เออ รัฐบาลฉะนั้นเนี่ย
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เขาก็ได้สิทธิ์เกินแล้ว
เกินเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดที่เป็นสภาสสอย่างเดียวแล้ว

แต่ว่าที่คุณสุธาตุมันพูดบอกว่า
พักคุณได้คะแนนเสียงแค่อะไรสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้
พรรคคุณ ได้เป็นรัฐบาลคะแนนเสียงคุณน้อยกว่า

ถ้าเกิดมองของความเสถียรภาพของการเมืองแล้วเนี่ย
เราคือฝ่ายรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมาก

แต่ว่าสวเนี่ยที่เป็นตัวถ่วงวันนี้อยู่

คือเข้าใจที่มาของสวนะว่าสว
เขามาจากคสชไงเขามาจากสองลุงไงเออเมื่อวานคุณหมอพันธิก็สัมภาษณ์ว่ามีอยู่สองสายสวเออสายลุงคนนี้กับสายลุงคนนี้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถึงเวลาที่จะฟังเสียงส่วนใหญ่ของ

ผมว่านี่คือหลักที่สำคัญที่สุด

นะครับแต่ว่าสำคัญคือวันนี้เนี่ย

คิดว่าควรจะไปมุ่งทางเสียงของสว
หรือว่าเสียงของพักฝ่ายค้านมากกว่า

ผมคิดว่าโดยพื้นฐานต้องเรียกร้องจากสวก่อน

แล้วก็ไม่ทำให้พักการเมืองที่จะไปนั่งอยู่ซีกฝ่ายค้าน

ผมคิดว่าเพราะฉะนั้นต้องอยากจะเรียกร้องจากสวก่อนนะครับ
แต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดว่ามีพักที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสมการรัฐบาลก้าวไกล
แต่ยินดียกมือให้เนี่ยนี่เราผมก็พูดจากใจจริงแล้วก็ต้องนับถือ
เสียงของประชาชนมีความหมายมีคุณค่ามากกว่าเสียงของสว
คือฝั่งจะเป็นสวหรือว่าฝั่งของภาคฝ่ายค้านที่เขาจะไม่ยกมือให้แน่
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเลยเนี่ย
คือเรื่องของเงื่อนไขเกี่ยวกับนโยบายโดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง

คือจริงต้องแยกสองส่วนคืออันนี้เราเข้าใจดีนะครับว่าอาจจะมีสสจากพรรคการเมืองอื่น
หรือว่าสวที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้
สสจากพรรคการเมืองอื่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันมันไม่แปลกที่ขั้วรัฐบาลกับขั้วฝ่ายค้านเนี่ย
จะมีความคิดเห็นที่ต่างกันในเชิงนโยบายนะครับมันก็เลยทำให้ต้องอยู่กันคนละขั้ว
แต่ว่าในสถานการณ์ปกติเราก็จะไม่ได้คาดหวังให้สสจากพรรคฝ่ายค้านต้องมาโหวตให้กับ นายกจากฝ่ายรัฐบาลอยู่แล้ว
เราแค่มองว่าในเมื่อเป็นสถานการณ์พิเศษที่สวจะเป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่
เราก็มองว่าถ้าถ้ามาโหวตให้เราก็จะขอบคุณนะครับ
แต่สำหรับสวเนี่ยผมมองต่างนิดนึงนะครับคือแน่นอนเรายินดีที่จะอธิบายข้อเสนอของเราเพื่อคลายความกังวลของของวุฒิสมาชิก
ครับ แต่เราต้องยืนยันว่าสิ่งที่เรา ขอการสนับสนุนจากสวเนี่ยเราไม่ได้ขอการสนับสนุนว่าสวจะต้องเห็นตรงกับพรรคก้าวไกลทุกเรื่อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตาม
ช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ